ท่านผู้ชมครับเรื่องนี้เราเห็นคลิปแล้วก็เลย
อยากจะให้ฟังทั้งสองข้างนะฮะใช่ค่ะ
ว่าแต่ละฝั่งเป็นยังไงนะครับ
มีลูกค้าเข้าไปซื้อกุ้งเผานะครับ
ที่เป็นร้านริมทางแถวคลองสามปฐุมธานี
แต่ระหว่างที่แม่ค้าเนี่ยหยิบจากจานใส่กล่องให้เนี่ยเพื่อจะกลับบ้านเนี่ย
เอ้าหยิบออกตัวหนึ่งอย่างเงี้ย แต่ว่าคุณป้าที่เป็นคนขายเราเจอแล้วนะครับ

อันนี้นะ ซื้อกุ้งแล้วปั๊บพอหยิบพอปิดฝาปั๊บหยิบออก พอเราจอดรถมุมนี้เรามองเห็นเนี่ย อันนี้นะ ลูกสาวลงไปซื้อ แม่อยู่บนรถนี่ฮะ ค่ะ
แล้วพอลูกขึ้นรถมาแม่ก็บอก
บอกว่าร้านขายกุ้งเผาร้านนี้เนี่ยคุณป้าขายเนี่ยอยู่ถนนเรียบคลองสามที่ปฐุมธานี
ก็ตามภาพแล้วฮะเอาเป็นว่าฝั่งที่เขาโพสต์เนี่ยเขาบอกว่าแม่ค้าเนี่ยหยิบกุ้งออกไปหนึ่งตัว
ช่วงที่หยิบใส่กล่องโฟมเพื่อให้ลูกค้ากลับบ้านนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยพอไปทักเนี่ยนะก็เอาคืนตัวนึง

นะครับวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปคุยกับ

นางสาวนัทอับศรเกรดรัฐ

ที่เขาก็แชร์แชร์กันในแถวพื้นที่ที่อยู่คลองสามนะฮะ
วันเกิดเหตุขับรถผ่านกับแม่พอดีนะครับก็เลยลงไปซื้อนะครับ
เห็นก็กุ้งเผาก็โอเคนะจานหนึ่งก็แปดเก้าตัว
จานหนึ่งก็ร้อยสามสิบบาทเธอตกลงซื้อสี่จาน
บอกแม่ค้าว่าแบ่งใส่กล่องให้นะเอาสี่จานเนี่ยใส่กล่องละสองจาน
กล่องแรกก็หยิบใส่ปกติแต่ตัวเธอเองเธอก็ไม่ได้สังเกตหรอก นะ
กล่องที่สองเนี่ยแม่อยู่ในรถแม่ถ่ายคลิปเอาไว้นะ
เห็นว่าแอบหยิบออกไปหนึ่งตัว โดยที่ลูกค้าไม่ทันมองนะ
พอแม่บอกนะเธอก็ไปบอกกับแม่ค้าว่าหยิบกุ้งออกจากกล่องหนูทำไม
ระหว่างนั้นแม่ค้าไม่ตอบแต่หยิบกุ้งอะที่มันไปอยู่ในถาดแล้วอะ
เอามาคืนบอกอะงั้นป้าใส่คืนให้กันแล้วกัน
หนูคิดว่าเนี่ยลูกค้าสิบเจ้าสิบห้าเจ้าอย่างเงี้ยป้าแกขายได้อยู่แล้วแหละ
ดึงออกไปเนี่ยเจ้าละตัวเจ้าละตัวเนี่ยแกก็ได้จานใหม่ได้กล่องใหม่
ได้อีกร้อยสามสิบได้อีกสองร้อยหกสิบอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่า
จริงแล้วมันไม่ได้อย่างละตัวอย่างละตัวมันไม่ได้เท่าไหร่หรอก
แต่มันเป็นความรู้สึกเนาะมันเป็นเรื่องของความรู้สึกที่พอเรารู้ปุ๊บ
เราก็อยากจะซื้อแกแค่ครั้งเดียวอะใช่
ตรงนี้ถ้าเกิดสมมุติคุณป้าเขาได้ฟังอยู่อยากจะพูดบอกอะไรไปถึงคุณป้าเขาไหม
เพราะวันนั้นเขาไม่ได้พูดขอโทษเราเลย
ใช่ หนูแค่รู้สึกว่าหนูไม่ได้โกรธอยากเอาความอะไร
หนูก็เป็นผู้บริโภคคนหนึ่งซึ่งซึ่งมันเป็นเรื่องของความรู้สึกป้า
ถ้าเกิดป้าทอนตังค์หนูผิดแล้วหนูไม่คืนตังค์ป้า
ป้าก็คงรู้สึกแย่ป้าก็คงแบบเออเราทำมาหากิน
เราเป็นผู้บริโภคป้าเป็นคนขายก็คืออยากให้ซื่อสัตว์ต่อกัน
แต่ถ้าทำหลายคนมันได้หลายตัวนะฮะส่วน
แม่ของผู้โพสต์นะครับเป็นคนถ่ายคลิปบอกว่าจังหวะนั้นถ่ายคลิปเนี่ยเป็นจังหวะที่เห็นแม่ค้ากำลังหยิบนะกำลังหยิบกุ้งพอดีนะครับก็เลยรีบถ่ายคลิปเอาไว้แล้วเปิดกระจกรถบอกลูกสาวนะฮะ
ยอมไม่ได้อะมันเหมือนกับรู้สึกว่า ป้าอาชีพของป้า ป้าต้องให้เกียรติอาชีพตัวเองนะ แบบนี้เพราะว่าบาง
ของเราก็เลยไปที่ร้านกุ้งเผานะฮะร้านนี้นะครับ
อยู่ถนนเรียบคลองสามนะครับวันนี้ปิดนะฮะร้านปิดนะครับ
คือปกติเขาจะหยุดอาทิตย์ละวันนะฮะแล้ววันไหนที่หยุดเนี่ย
วันจันทร์เนี่ยทุกวันจันทร์ที่หยุดเนี่ยจะมีแผงเช่าพระเนี่ย
เขาจะมาเช่าที่แล้วก็เปิดแผงเช่าพระต่อนะครับ
แต่ได้คุยนะฮะเราได้ติดต่อไปหาป้าที่ขายของนะครับ
ขายกุ้งเผานะครับชื่อป้ามาลีนะฮะ
คือป้าเนี่ยบอกอย่างนี้ฮะป้าบอกว่า
ไม่มีเจตนาจะหยิบกุ้งออกตามที่ลูกค้าบอกนะ
แต่มันเป็นจังหวะช่วงนั้นกุ้งมันล้นกล่อง
แล้วมันจะหล่นพอดีนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยอยากฝากไปถึงลูกค้า
ผ่านทางไทยรัฐทีวีด้วยที่ทีมข่าวของเราโทรไปคุยด้วยเนี่ย
ว่าขอโทษลูกค้าด้วยไม่ได้ตั้งใจจริง
ครับ ป้าเทกุ้งใส่กล่องแล้วกล่องมันหล่นแล้วป้ารีบไปขายของให้อีกเจ้าหนึ่งแล้วป้ามาพับกล่องป้าไม่เห็นแล้วเขามาบอกป้าว่าเขาบอกป้าว่ากุ้งหล่นแล้วป้าก็หยิบจ่ายเขาไปแค่นั้นแหละ ไม่ได้ว่าอะไร อ๋อ ไม่เราไม่ได้
มีเจตนาจะหยิบออกจะหยิบโกงเขา เจตนาลูกฝากบอก

อ่าคุณป้าฝากมา นะคะ